เหตุผลของการที่เราลดจำนวนเล่มจากคนละห้าเล่ม

ช่วยผู้ค้ารายย่อยนะครับ

ก็มาฟ้องนะครับกับสำนักงานว่า
สลากซื้อจองสะดวกซื้อจอง
เขาไม่สามารถที่จะกดซื้อจองได้เลยห้าหกงวดแล้วนะครับ
ตั้งแต่ที่เราเติมคนเข้ามานะครับเติมผู้ค้ารายใหม่เข้ามาในระบบนะครับ
เมื่อต้นปีที่ผ่านมาต้นปีหกห้าที่ผ่านมานะครับครับ
ผู้ค้ารายย่อยที่ขายจริงเนี่ยเขาไม่สามารถเข้าถึง
ก็คือพูดง่ายไม่ได้ไม่ไม่กดกดสลากไปไม่ได้ ต้องไปซื้อต่อมานะครับ
ทำให้ต้นทุนนั้นก็สูงนะครับ คนที่ทำรายการอยู่ที่ทำไม่ได้
ร่วมห้าหมื่นรายครับร้องเข้ามานะครับ
ผมก็เลยเชิญเชิญกลุ่มตัวแทนผู้ค้ารายย่อยเนี่ย
ที่เขาบอกว่าเป็นผู้ขายจริงเนี่ยเข้ามาพูดคุย
แล้วก็รับฟังปัญหานะครับ เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยเขาอยากจะได้ตลาด
อย่างน้อยเนี่ยได้ทุกงวดก็ยังดี ครับ แต่จะน้อยก็ไม่เป็นไร ครับ
อย่างน้อยเนี่ยก็จะมีสลากที่ขายได้ในราคาต้นทุนนะครับ
ก็เลยเป็นที่มาว่าอย่างน้อยคนละสามเล่มก็ยังดี
ดีกว่าไม่ได้เลยนะครับเพราะเขาไม่ได้เลยมามาห้าหกงวดแล้ว
ปิดเป็นระยะเวลานานแล้วนี่แหละครับก็เลยเป็นที่มาว่าเออ
เราก็มาคุยหาทางออกร่วมกันแล้วก็ ช่วงหนึ่งนะครับคือ
สามเล่มชั่วคราวนะครับและถ้าสถานการณ์ในเรื่องของจำนวนสลาก
หรือจำนวนผู้ค้าเนี่ยมันมากขึ้นลดลงต่างเนี่ยก็อาจจะ
เข้าสู่ระบบเดิมได้ประมาณนี้ครับท่าน เพราะว่า
ครับเพราะว่าผู้ที่ลงทะเบียนอยู่ประมาณแสนหกหมื่นเนี่ย
ถ้าเราถ้าเรายึดที่คนละห้าเล่มเหมือนเดิมเนี่ย
มันจะเฉลี่ยกันไม่พอก็เลยลดลงมาเหลือคนละสามเล่ม
อันนี้จะเฉลี่ยพออย่างนี้ใช่ไหมฮะ ครับก็ต้องเรียนคุณภาคภูมิว่าจริงจริง
ในระบบมีอยู่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นรายนะครับ อ๋อหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น
นะฮะ ใช่ครับแสนเจ็ดหมื่นเกือบเกือบแสนแปดนะครับ
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเข้ามาทำรายการอยู่แค่ประมาณ
หนึ่งแสนห้าหมื่นกว่ารายเท่านั้น ครับ รายการหนึ่งประมาณแสนห้านะครับ
ครับ ถ้าถ้าเหลือคนละประมาณสามเล่มเนี่ย
มันก็จะ cover นะครับ cover ได้เกือบทุกทุกท่านนะครับ แต่อย่างนี้ครับ ครับ
ผมเรียนคุณภาคภูมินะครับ ประเด็นหลักของโครงการระบบซื้อจองเนี่ย
ซึ่งผมเนี่ยแหละครับเป็นคนทำมาตั้งแต่ปีห้าแปด
และตอนที่ทำเนี่ยโครงการนี้มันเป็นโครงการที่
ไม่ได้เป็นลักษณะโคต้าคือรู้อยู่แล้วว่าจะต้องเข้ามา
ดำเนินการสั่งซื้อสั่งจองของท่านครับคือจำนวนสลากมันไม่ได้พอ
ดีกับจำนวนคนในระบบอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ปีตั้งแต่ปีห้าแปด
ที่ทำมานะครับในตอนนั้นเนี่ยตอนที่ทำมาตอนปีห้าแปดเนี่ย
จำนวนสลากน้อยกว่านี้เยอะอีกนะครับ มีอยู่ประมาณสาม
ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยสาม สามสิบล้านกว่าใบเอง มีคนในระบบ สามสิบหกล้าน
อ่า ครับครับแล้วก็เป็นระบบที่จะต้องเข้ามาทำรายการ
คือพูดง่ายเขามาแย่งกันอยู่แล้ว ไม่ได้ว่าจะต้องได้ทุกงวดอยู่แล้ว
ซึ่งเป็นมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับแต่ว่า
ด้วยความที่เราก็เข้าใจผู้ค้านะครับเพราะเป็นส่วนหนึ่งของท้องตลาด
เราก็ค่อยปรับระบบมาจนมันดีขึ้นเรื่อยนะครับ
โดยเฉพาะเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเห็นว่าได้กันทุกคน
เพราะว่าอะไรเพราะว่าในระบบเนี่ยทำกติกาการเสียชีวิตบ้าง
ก็เอาก็จำนวนคนก็ลดจากไปจากแสนเจ็ดเนี่ยก็เหลือประมาณแสนสองนะครับ
เมื่อต้นปีหกห้าเนี่ย เราก็เลยเอาคนที่ขายอยู่เนี่ยเข้ามาเพิ่ม
นะครับซึ่งซึ่งตรงเนี้ยขายจริงไม่ขายจริงบ้างก็ไม่ทราบนะครับ
แต่เราก็คัดโดยเขาเรียกอะไรโดยโปร่งใสนะครับเข้ามา และท้าย สุดแล้วเนี่ยก็อยู่ในระบบอืมท่าน ท่าน ครับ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

ก็แสดงว่าในในกลุ่มที่เราคุยก็อาจจะมีกลุ่มที่ที่เขาไม่ได้คุยเขาก็เลยไม่เห็นด้วยเขาก็เลยมามาเรียกร้องอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ก็เป็นได้นะครับคุณภาคภูมิครับเป็นได้นะครับเป็นอาจจะเป็นได้เพราะว่าเรา เราเราก็สามารถจะรู้ได้ทุกกลุ่มครับคุณภาคภูมิครับครับ อืมแต่อย่างนี้มันจะตอบโจทย์เรื่องเรื่องจำนวนคนที่จะได้ได้สลาก เพียงพอในแต่ละงวด แต่มันจะไปตอบ โจทย์เรื่องรายได้ของเขาหรือว่าเขาจะถ้าเขาไม่พอเขาก็ต้องไปหาซื้อมาแล้วมันก็ทำให้สลากแพงเหมือนเดิม คือ
อย่างนี้หรือเปล่าฮะ แต่อย่างน้อยถ้าคุณภาคภูมิหลัก ก็จะมีก็จะมีสลากในราคาต้นทุนอย่างน้อยสามเล่ม จากเดิมที่ที่ก่อนหน้านี้ นะครับก่อนก่อนไม่ใช่ก่อนหน้านี้คือคือปัจจุบันเนี้ย ก็อาจจะไม่สามารถที่กดได้เลย ครับ อืม ครับ
คุณภาคภูมิลองลองลองนึกตามนะครับว่า ห้าเล่มที่ผ่านมาเนี่ยที่กดกดกันเนี่ย
ฝากท่านผู้ชมทางบ้านฝากสื่อมวลชนนะครับฝากคุณภาคภูมิถามนะครับว่าเนี่ยถามใจเราเอง
เราเคยเห็นสลากในราคาแปดสิบบาทบ้างไหม อ่า หมายถึงตามถนนหนทางใช่ไหมฮะตามแผงต่าง
ใช่ที่ที่ว่าคนละห้าเล่มรับไปห้าเล่มผมผมเรียนคุณภาคภูมินะครับว่าปัจจุบันเนี่ย
เราจัดสรรสลากนะครับ หนึ่งร้อยล้านฉบับเนี่ยหรือร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ครับ
จ่ายให้รายย่อยเนี่ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณภาคภูมิ อืม
ครับ จริงๆเนี่ยผมผมอยากจะมีเวลาเยอะกว่านี้คุณภาคภูมิวันหลังผมไปออกรายการคุณภาคภูมิ ยินยินดี
ที่สตูเลยนะฮะท่าน พร้อมเลยครับ
เพราะว่าคน คนยังเข้าใจผิดกันเยอะครับแล้ว ข้อมูลที่ถูกต้องผมเนี่ยคือถามคือผมอยากจะให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับประชาชนกับ พ่อแม่พี่น้องคน ได้รับทราบทั้งหมดเลยครับ ครับ เออ ครับโอ้งั้นงั้นเดี๋ยวผมเรียนเชิญไว้ล่วงหน้านะฮะเดี๋ยวนัดหมายอีกทีหนึ่ง
แต่ว่าวันนี้เอาครับแต่วันนี้เอาตรงสามเล่มห้าเล่มก่อน ดีเลยครับ
ถ้าฟังจากท่านท่านผอนี่ก็คือ ถ้าเกิดว่าเป็นคนละห้าเล่มเนี่ย
มันจะมีคนที่ไม่ได้แล้วพอคนที่ไม่ได้
เขาก็ต้องไปซื้อมาเพื่อที่เขาจะเอามาขาย
ซึ่งมันก็เกินราคาแน่นอนอยู่แล้ว แต่ถ้าได้คนละสามเล่ม ใช่ครับ
เอาละคนนึงมันจะได้น้อยหน่อยแต่มันได้เยอะมากขึ้นหลายคน
อย่างน้อยเขาก็มีต้นทุนที่จะขายใบละแปดสิบบาทอยู่ในมือ

ใช่ครับแล้วผมไม่ได้คิดเองด้วยนะครับเพราะว่าคนที่มาคุยกับผม
มาพูดคุยเนี่ยก็คือคนขายนั่นแหละครับ อืม แต่แต่ในกลุ่มคนขายที่เขาที่เขาออกมาเรียกร้อง
วันนี้เขาบอกเขาไม่ได้คุยแล้วเขาก็ไม่เห็นด้วย
ก็ฝาก คุณภาคภูมิ ครับก็ก็ แน่นอน ได้ครับ อ่าท่านท่านท่านผอฮะทีนี้
เขาทางกลุ่มที่เขาออกมาเรียกร้องในวันนี้เนี่ย
เมื่อวานไปที่สภาด้วยเขาบอกว่าอย่างนี้ข้อเสนอหนึ่งก็คือ
ฉบับก็ได้อย่างเงี้ได้ไหมฮะ อย่างนี้ครับคุณภาคภูมิครับ เอาเอา ครับ
ประเด็นหลักก่อนประเด็นหลักเนี่ยสำนักสลากเนี่ย ทำสินค้านะครับ
ตาม สำนักงานสลากเนี่ยทำสลากออกมาเพื่อรองรับกับผู้บริโภคเป็น
ปัจจุบันนี้ถามว่าปริมาณของผู้ซื้อเนี่ยจากปริมาณสลากเนี่ย
มันมันสมดุลกันหรือยังมันพอเหมาะหรือยัง
ประชาประชากรไทยมีหกสิบหกล้าน คนสลากมีหนึ่งร้อยล้านฉบับ นะครับ
ถ้ายังโอเคอนาคตเราก็จะเพิ่มได้
เราก็จะต้องคำนึงถึงผู้บริโภคเป็นหลัก แต่แต่เราไม่ละเลย ครับ
เราไม่ละเลยตัวแทนหรือผู้ค้าของเรา ครับ นี่คือประเด็นประเด็นสำคัญเหมือนกันนะครับ
แต่ผมกำลังจะบอกท่านผู้ชมกับบอกคุณภาคภูมิว่าเราทำสินค้าเนี่ย
โอเคแหละสลากไม่พอผู้ขายบอกไม่พอนั่นคือในมุมผู้ขาย
แต่ผมก็บอกแล้วนะครับว่าผมก็ไม่ละเลยนะครับในมุมผู้หรือในมุมตัวแทน
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูหลักก่อน อันนี้เป็นหลักคิดนะครับ
เป็นหลักดำเนินการของสำนักงานสลากครับคุณภาคภูมิครับ
ทีนี้ในส่วนของผู้ขายที่เขาลงทะเบียนที่เป็นผู้ขายสลากรายย่อยเนี่ย
เขาควรจะเป็นอาชีพหรือเป็นอาชีพเสริมฮะท่าน คือ จริงๆเนี่ยเราเราเราบอกตั้งแต่ต้นแล้วนะครับตอนที่ทำเราระบบโครงการซื้อจองนะครับซึ่งแต่ปีห้า คนละห้าเล่มมันมันจะเป็นอาชีพหลักอะเป็นไปได้ยาก ผู้ก็ควรจะเป็นอาชีพเพียงอาชีพเสริมเท่านั้นเพราะว่าห้าเล่มเนี่ยจริงๆเนี่ยมันกำไรเนี่ยต่อเดือนต่องวดเนี่ยมันไม่เท่าไหร่ ครับ ครับ อืม